ส่วนคนที่เขาหาลาบส่องโชคกันนะครับ
เรารวบรวมมาให้ดูหลายจังหวัดทีเดียว
เริ่มกันที่ชัยนาธกันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ
กลุ่มชาวบ้านเนี่ยพากันไปไหว้ขอโชคลาภจากเรือไม้ตะเคียนทอง
และเรือไม้สักทองอายุรวมกว่าห้าร้อยปี
ในวัดโพธารามหรือว่าวัดหลวงพ่อผอม
สวรรคบุรีสรรคบุรีขออภัยครับจังหวัดชัยนาธ
เมื่อวานนี้แหละฮะ ซึ่งที่ผ่านมามีชาวบ้านดวงดีนะครับ
ได้โชคได้ลาบกันไปแบบรัวกว่ายี่สิบงวดแล้วครับ
ด้านนางสาววาสนาเฉลยขายอายุ สี่สิบเอ็ด ปีสาวสิงห์บุรีบอกว่า
เมื่องวดที่แล้วถูกลอตเตอรี่หลังจากเห็นเลขเด็ดจากเรือแม่ตะเคียน
รับทรัพย์ไปหลักแสนครับจึงนำชุดไทยมาถวายเจ้าแม่ตะเคียน
ตามที่ได้บนบานไว้และในงวดนี้นะครับก็มีคนตาดี
เห็นเลขตะเคียนเป็นเลขสองหลักแบบชัดๆด้วยนะฮะ

นี่ไปที่คลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
วัดนิคมธรรมารามนะคะชาวบ้านเข้าไปทำไมกันอะ
ไปร่วมพิธีเททองหล่อพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรพระพุทธรูปประจำอุโบสถภายในวัดค่ะ
มีการสวดสะดอกเคราะห์ต่อชะตาเบิกโชคลาภ
คนที่มาร่วมพิธีแบบนี้เนี่ยนะคะ
จากพิธีที่ชาวบ้านจะไปสนใจแล้วเนี่ย
อีกหนึ่งจุดที่ชาวบ้านโฟกัสเลยก็คือโอ่งเงินโอ่งทอง
พากันไปส่องหาเลขเด็ดนะคะ
หวังว่างวดนี้แหละเดี๋ยวงวดนี้รวยงวดนี้รวยเขาหวังแบบนี้นะคะ
บางคนก็เอาน้ำมนต์ไปดื่มกินด้วย
ใช่ครับไปต่อกันที่เกาะคำชโนธเลยนะฮะ
วังนาคินอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ
นักท่องเที่ยวนักเสียงโชคก็ไปคึกคักกันไม่เว้นแต่ละวันนะฮะ
แห่ไป ขอพรจากพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมานะ
หนึ่งในจำนวนนี้เป็นผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มลูกนะฮะ
ไปส่องหาเลขที่บริเวณต้นไสที่มันล้มอยู่
แล้วเขาเห็นด้วยแต่เราบอกไม่ได้จริง
ไม่รู้จะทำยังไงคุณผู้ชมนะฮะ
ซึ่งก็ไม่ต่างกันกับที่บริเวณลานบวงสวงที่บริเวณหน้าเกาะคำชโนธนะฮะ
ก็มีคนที่เขาทำพิธีบวงสวงแก้บนกันไปนะฮะ
เปิดทรัพย์รับโชคคึกคักทีเดียว
นักเสียงโชคก็สนใจเป็นพิเศษก็คือที่เรื่องของการรำของนาคน้อย
รำไปมือก็เป็นนิ้วนั้นนิ้วนี้ชูกันไปกี่นิ้วก็ว่ากันไป

คนตาดีเขาก็เห็นมากมายหลายสิ่ง
แต่ละคนก็เห็นไม่เหมือนกันคุณผู้ชมก็ดูเอาสุดแท้แต่จะพิจารณานะฮะ
มันขายเกลี้ยงไปแล้วเขาบอกว่างวดนี้นะคนไปซื้อเยอะมากเลยนะ

ไม่รู้มันเลขอะไรอะนะคุณผู้ชมก็ลองดูแล้วกันนะฮะ

ส่วนที่บึงสามพันเพชรชบูรณ์ค่ะ

ที่บ้านพักของคุณวุฒินันบุญมาอายุสามสิบห้าปี
คุณวุฒินันเล่าให้ฟังบอกว่าเสียงหมาเห่าอยู่หน้าบ้าน
ก็เลยออกไปดูเนี่ยไปพบตัวนั้นแหละค่ะ
ไม่ต้องบอกเลยนะบ้านเลขที่เท่าไหร่

ใช่นะก็เลยออกไปดูหน้าบ้านไปพบตัวนิ่ม

เดี๋ยวบอกนะคะว่าน้ำหนักเท่าไหร่
เนี่ยพอมันไปเจอว่ามันอยู่บนถนนในหมู่บ้าน
คาดว่าอาจจะหลุดมาจากบ้านของใครสักคนที่ซื้อมาเลี้ยง
หรืออาจจะตั้งใจนำมาฆ่าชำแหละเพื่อปรุงเป็นอาหาร
ตามความเชื่อว่าตัวนิ่มเนี่ยเป็นยาอายุวัฒนะ

คุณวุฒินันแจ้งกู้ภัยให้มาจับตัวนิ่ม

ปรากฏว่าน้ำหนักอยู่ที่

เออสามกิโลพอดี แล้วเป็นเพศผู้ด้วยนะคะแถมยังพากันจดบ้านเลขที่ของคุณวุฒินันด้วย อ่า
ห้าเจ็ดทับหนึ่งหมู่เจ็ดอายุเจ้าของบ้านน้ำหนักตัวนิ่มคนก็ถามกันเยอะเอาไปเสี่ยงโชคกัน
แล้วแต่ละกันความเชื่อสู่บุคคลดวงใครดวงมันระย้ำเสมอนะคุณผู้ชม
การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงเสมอนะครับ